เริ่มต้นช่วงนี้ด้วยความคืบหน้าเหตุยิงกันเสียชีวิตที่สุราชธานี
แต่มันไม่เห็นเหตุทั่วไปที่เคยได้ยินกันนะฮะ
คือไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะว่ามันจะมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้นะครับ
คือมีผู้ชายคนนึงไปยิงร่างทรงจนเสียชีวิต
สุราธานีในพื้นที่เนี่ยร่างทรงคนนี้
เขาเรียกกันว่าร่างทรงอาม่า นี่ฮะอ้างว่า ใช่ค่ะ
เมียของเขาเนี่ยผู้ต้องหาเนี่ยเนี่ยมาดูดวงดูโชคชะตากับร่างทรงคนนี้
บอกว่าถูกคุณสงคุณสัยหมดเงินเป็นล้านเงินก้อนสุดท้ายของครอบครัว
ยังเอาไปซื้อที่ดินให้กับร่างทรงอีก เขาก็เลยเก็บความคับแค้นใจไว้ อืม
แอบมายิงเขาค่ะทีแรกบาดเจ็บสาหัสไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะฮะ
แต่อีกมุมหนึ่งก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ตายเขาด้วยนะ
เขาก็ไม่สามารถชี้แจงอะไรได้ วันนี้ไปทำแผนเดี๋ยวค่อยไล่ไปนะครับ
แต่ว่าดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงค่ำ
ค่ำเก้าเมษายนนะครับนี่ฮะนี่ร่องรอยของสำนักของร่างทรง
ยังมีรูกระสุนอยู่เลยฮะมาถึงตรงนี้เลยนะครับ พื้นแท่นพิธีอะไรต่างนะครับ
ผู้ที่ถูกยิงชื่อนางศรีสุดาอรุณโชธอายุสี่สิบสี่ปี
ชาวบ้านเรียกขานกันว่าร่างทรงอาม่าถูกยิงด้วยปืนลูกซองยาวหนึ่งนัด
ตอนนั้นกำลังแบบกำลังเข้าร่างเข้าทรงอยู่เลย
อาการเนี่ยสาหัสนะฮะอยู่ในศาลเจ้าจีนที่ใช้เป็นสำนักทรง
ในพื้นที่อำเภอพนมจังหวัดสุราชธานีแล้วไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
อีกคนเมื่อสักครู่นี้เนี่ยอันนี้สารเจ้าที่ใช้เป็นสำนักทรง
เมื่อสักครู่นี้เห็นในภาพของเราเนี่ยนะฮะก็คือนางนิรมิตทองยวน
อายุห้าสิบแปดปีคนนี้บาดเจ็บนั่งอยู่ใกล้ร่างทรงพอดี
กระสุนนี่เฉียวเข้าไปที่ปลายคางบาดเจ็บนะฮะค่ะนี่ครับ
โอ้โหเฉียวคางเลยนะคะ นั่งอยู่ใกล้ๆร่างทรงพอดี
แต่ร่างทรงนี่ตายเหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำวันที่เก้าเมษายน
เมื่อวานนี้สพพนมที่สุราชธานีเนี่ยชุดสืบสวนลงพื้นที่ไป
สืบสวนสอบสวนจนสามารถ นี่ฮะไปคุมตัวคนที่ก่อเหตุได้
ชื่อนายชัยนรงชูเพชร อายุสี่สิบหกปี เป็นชาวบ้านในพื้นที่นี่แหละ
คือหลบหนีไปเนี่ยพร้อมกับปืนลูกซองยาวที่ใช้ก่อ
เหตุแล้วก็กระสุนเก้านัดนะฮะไปคุมตัวได้
เจ้าตัวก็สารภาพนะคือก่อเหตุเสร็จก็กลับไปอยู่ที่บ้านนั่นแหละ
ค่ะ คนที่ถือปืนเนี่ยฮะทำเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
สุดท้ายตำรวจมาคุมตัวที่บ้านเขายอมรับสารภาพ
คุมตัวได้เมื่อวานเหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำวันที่เก้า
คุมตัวเมื่อวานสิบเมษายน และนี่คือภาพเช้าวันนี้สิบเอ็ดเมษายนพาไปทำแผน
นี่ฮะไปดักซุ่มอยู่ตรงนี้ ต้นปามเนี่ยแล้วก็ด้านหน้าคือสำนักของร่างทรง
บอกไปดักอยู่แล้วเขาเข้าทรงอยู่เข้ากำลังร่างทรงกันอยู่พอดีเลยเข้าทรงอยู่พอดีเลย
ใช่ค่ะกำลังนุ่งขาวชุดขาวเข้าทรงอยู่เลย
นี่ตรงสำนักตรงนู้นอะก็เหนียวไกลปุ้งเข้าไป ค่ะ
โอ้โหโดนพอดีเลยนะฮะไม่น่าเชื่อนะฮะอะไรจะแม่นขนาดนั้น
เขาบาดเจ็บสาหัสแล้วไปเสียชีวิตเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
คือผู้ต้องหาคือนายชัยนรงค์เนี่ยเขาให้การว่าอย่างนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
บอกว่าการก่อเหตุเนี่ยสาเหตุมูลเหตุเนี่ย อ้างว่าโกรธแค้นนางศรีสุดาผู้ตาย
ที่ทำตัวเป็นร่างทรงแล้วมาหลอกเอาเงินจากภรรยาของเขา
ตั้งแต่ปีสองห้าหกสอง ถูกหลอกไปหลายต่อหลายครั้งต่อเนื่องกัน
ถามว่าเอาแล้วภรรยาไปรู้จักกับร่างทรงอาม่าได้ยังไง
ชัยนรงค์ผู้ต้องหาบอกว่าก็พี่สาวของผมนี่แหละเป็นคนแนะนำให้ไปดูดวงดูโชคชะตากับร่างทรงอาม่า
แล้วร่างทรงอาม่าเนี่ย บอกว่าภรรยาของเขาเนี่ยโดนคุณสัยนะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตั้งแต่ไปดูดวงอะไรกับร่างทรงอาม่าเนี่ย
นายชัยนรงค์อ้างว่าภรรยาของเขาเนี่ยเปลี่ยนไปทะเลาะกันมีปากเสียงบ่อย
จนล่าสุดสองมีนาคมหกห้าไปดูดวงกับร่างทรงอาม่าตั้งแต่หกสองนะ
สองมีนาคมหกห้านายชัยนรงค์อ้างว่าภรรยาของเขาเอาเงินเก็บก้อนสุดท้ายของครอบครัว
สองแสนห้าหมื่นบาทไปซื้อที่ดินให้กับนางศรีสุดาร่างทรงอาม่า
เหมือนกับเพื่อสะดอกเคราะห์อะไรประมาณอย่างเนี้ย ทำให้เขากับภรรยาเนี่ยทะเลาะกันอย่างรุนแรง
ถึงขั้นแยกทางกัน แล้วรวมรวมเงินไปแล้วตั้งแต่ปีหกสองเนี่ย
จนมาถึงล่าสุดเนี่ย นายชัยนรงค์อ้างว่าครอบครัวเขาเนี่ยหมดเงินไปกับ การดูดวงดูโชคชะตากับร่างทรงอาม่าเนี่ย
เฉียดล้านนะฮะ เฉียดล้าน นายชัยนรงค์อ้างว่าเขาเก็บความคับแค้นเอาไว้ในใจ
จนช่วงเย็นของวันที่เก้าเมษายนตัดสินใจเอาปืนที่ซ่อนไว้หลังบ้าน
เดินไปที่สรรเจ้าจีนนะที่เป็นสำนักของร่างทรงอาม่า
เหมือนกับที่ทำแผนเมื่อสักครู่ไปแอบที่โคนต้นปาม
รอเวลาจนค่ำเป็นเวลาที่แบบร่างทรงกำลังแบบประทับทรงอะไรพวกนี้พอดี
เขาก็เหนียวไกลยิงใส่เลยขณะทำพิธีเลยยิงใส่ไปหนึ่งนัด
เห็นว่านางศรีสุดาเนี่ยล้มฟุบลงเขาก็วิ่งหนีออกมา
ช่วงวิ่งหนีออกมาเขาบอกเขายิงปืนเปิดทางหนีอีกสองนัด
ถามว่าหนีไปไหนชัยนรงค์บอกว่าผมก็กลับมาอยู่บ้านตามปกตินี่แหละ
ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้ววันรุ่งขึ้นเมื่อวานนี้
ตำรวจก็มาคุมตัวเอาตัวไปสอบสวน เขาก็รับสารภาพ
วันนี้ก็พามาทำแผนโอ้โหนี่ฮะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ที่วัดบางน้ำเย็นนะครับ
ที่ตะบนไซขึงอำเภอพระแสงสุราชธานีนะครับ
นี่เป็นที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของนางศรีสุดานะฮะ
นางศรีสุดาอรุณโชธวัยสี่สิบสี่ปีร่างทรงอาม่า
คือเราได้ข้อมูลจากน้องชายของเขานะครับ
บอกว่าตอนนี้ครอบครัวก็ไม่รู้จะอยู่กันยังไงแล้ว
เพราะว่าพี่สาวคือนางสาวศรีสุดาเนี่ยเขามีลูกสี่คนนะ
คนสุดท้องเนี่ยอายุเจ็ดขวบแล้วก็เป็นผู้หญิงเป็นผู้พิการทางสมองอีก
ญาติพี่น้องเนี่ยยังคิดกันไม่ตกเลยว่าจะดูแลกันยังไงต่อ

ส่วนนี้น้านะฮะน้าของร่างทรงอาม่าเนี่ย
เธอเชื่อว่าหลานไม่ได้ไปหลอกลวงใครตามที่ถูกกล่าวหา
ถ้าใครรู้จักตัวตนที่แท้จริงของหลานสาว

เพื่อรักษาเพื่อช่วยเหลือคนมายี่สิบกว่าปี
อยากให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นด้วยตาตัวเอง

คือถ้าเกิดหลานสาวเป็นร่างทรงแล้วไปหลอกคนอื่นจริง
ป่านนี้เนี่ยเอาดูแค่สำนักทรงอะ
คือสำนักทรงคงไม่อยู่แบบในสภาพแบบนี้มั้ง
ใจบุญรักษาคนไข้มาตลอด รักษาคนไข้มาตั้งแต่เด็กว่ามีโรคคนเล็กนี่มา ก็สืบทอดประวัติของพ่อบ้าน ครับ ครับ

เราอยากฝากอะไรถึงคนก่อเหตุมั้ง
หรือว่าไง มันแล้วแต่
ฉันไม่ไม่อันได้นะพ่อวายเวรกรรมตามลง
ไม่เอาอากาศเขียดเกณฑ์ไรเขานะเพราะฉันไม่เคยเห็นหน้า เอา ก็คือเอาสิกรรมให้
ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกฎหมาย ก็เป็นหน้าที่ของกฎหมาย ครับ
แต่ว่าในเมื่อว่า ลาดฉันไม่ได้ทำจริงไม่ได้ล่อลวง
นี่ญาติของผู้ตายเขาก็ขอความเป็นธรรมมา

อย่างกรณีนี้เคสนี้เมียของผู้ต้องหาบอก

สำนักสงฆ์ก็ต้องดีกว่านี้สิ ชีวิตความเป็นอยู่ของร่างทรงก็ต้องดีกว่านี้สิถ้าเป็นหลอกเอาเงินคนมาเป็นล้านจริงๆเนี่ย แต่ สำนักสงฆ์ก็เป็นอย่างเงี้ย ใช่นี่ เห็นไหม
แล้วเขาบอกมีลูกสี่คน จะทำยังไงลูกของผู้ตายสี่คน ค่ะ
คนสุดท้องเจ็ดขวบผู้หญิงพิการทางสมองอีก
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุนะฮะเป็นศาลเจ้าที่เป็นสำนักทรงนะฮะเขาสร้างเป็นลักษณะศาลเจ้าสำนักทรง
อยู่ในสวนปามนะฮะสวนปาล์มน้ำมันตรงนี้นะครับ ต้องจอดรถด้านนอกแล้วก็เดินเข้าไปนะ
คือด้านในเนี่ยนอกจากจะมีส่วนที่เป็นสารเจ้าที่เขาเอาไว้ประทับทรงตรงนี้แล้วเนี่ยนี่ฮะตอนนี้กันพื้นที่ไว้นะฮะ
เจ้าหน้าที่กันเชือกกันพื้นที่เอาไว้ก็จะมีพวกถ้วยน้ำชากระถางทูบรูปของเซียนเทพต่าง
นอกจากสำนักตรงนี้ลักษณะเป็นศาลเจ้าก็ยังมีบ้านหลังเล็กๆนะ คล้ายๆกับขนำหรือว่ากระท่อมตามสวนยางพารานี่ อีก สามสี่ หลัง
ถามว่าเอาไว้ทำอะไรก็คือก็ร่างทรงอาม่าเขาก็อาศัยอยู่ที่นี่ แล้วก็ที่เหลือก็เอาไว้ให้กับคนที่ต้องมารักษา
อ่าต้องมารักษาอะไรอยู่กับเขาเนี่ยก็จะพักอยู่ที่นี่ด้วย ชาวบ้านแถวนี้นะครับที่อยู่ใกล้ใกล้กับพื้นที่ตรงนี้เนี่ย
บอกกับเราว่าอย่างนี้ฮะ บอกว่าสำนักทรงของร่างทรงอาม่าเนี่ย
สร้างขึ้นมาได้สักประมาณสามปีแล้วนะ จุดเริ่มต้นก็มาจาก ร่างทรงอาม่านางศรีสุดาเนี่ย
เขาเป็นคนนอกพื้นที่ ตอนแรกแรกเข้ามาเนี่ยมาทำอาชีพรับซื้อยางพาราก่อน
ไม่รู้ยังไงอยู่ดีเนี่ยผันตัวเองมาเป็นร่างทรง
ทีแรกเนี่ยเป็นร่างทรงเจ้าแม่กวนอิม อ่า แล้วตอนหลังเนี่ยก็เปลี่ยนละ
บอกให้เรียกตัวของร่างทรงคนนี้ว่าเป็นร่างทรงอาม่าที่ผ่านมาก็จะมีคนมาหาเยอะนะ
มาเป็นประจำส่วนใหญ่จะเป็นคนนอกพื้นที่มารักษาอาการเจ็บป่วยเจ็บไข้
มาดูดวงดูชะตาอะไรตามความเชื่ออะไรก็ว่ากันไป แต่ว่าคุณเรืองวิทย์ที่คุยกับเราเนี่ย
บอกว่าชาวบ้านในพื้นที่จริงเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยมีความเชื่อทางด้านนี้
ก็เลยไม่ค่อยมีใครมาหาร่างทรงอาม่า ตลอดสามปีที่ผ่านมาก็เคยได้ยินที่เขาเล่าต่อกันมา
บางคนที่ป่วยเนี่ย แล้วก็จะถูก บอกว่าเป็นโดนของบ้างโดนคุณสัยบ้าง
มารักษาหายก็มี บางรายบอกไม่หายก็มี ส่วนไอ้เรื่องหลอกเงินจากคนอื่น
ชาวบ้านบอก ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าไม่เคยมาหาก็เลยไม่เคยถูกหลอก
หรือไม่หลอกยังไงส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าชาวบ้านเขาไม่ได้เข้ามากัน
เขาก็เลยไม่รู้ข้อมูล คนก่อเหตุเป็นคนในพื้นที่ ความจริงแล้วเนี่ยนาย
ชัยนรงค์เนี่ยผู้ต้องหาเนี่ยคุณเรืองวิทย์บอกเป็นเพื่อนของเขาเลยนะฮะ
ซึ่งปกติรู้จักกันเขาก็มีหน้าที่การงานนะมีการงานที่ดีขยันทำงาน
เป็นคนเงียบไม่รู้จริงว่าเออนี่เขามีปัญหากับร่างทรง
แบบไหนอะไรยังไงหรือว่าภรรยาเข้ามาหามาตอนไหน
เรื่องเงินที่หมดไปเป็นล้านอะไรพวกนี้เนี่ยก็เพิ่งมารู้จากข่าวนี่แหละ เนี่ยเรื่องแค่ว่าที่ว่าไอ้โดนปวดหัวหรือโดนไสยศาสตร์เนี่ย โดนมนต์ดำพวกนี้แต่บางคนมันก็หายไปแต่บางคนก็ไม่หายไง เขาเคยมีประวัติเรื่องแบบฉ้อโกงไหมเราเคยได้ยินเรื่องนี้ไหม ไม่เคยครับ เห็นเขาเมื่อก่อนมา ซื้อขายเศษยางไง ซื้อเศษยางทำธุรกิจ
ด้านหลังมาพลิกผันชีวิตมาเนี่ยเป็นร่างทรงอามาเนี่ย
ผมก็ไม่รู้ว่าเทพองค์ไหนนะเขาพูดกันนะไม่ใช่ตัวผมนะ
ว่าเขาเก็บตังค์ได้เลยให้แฟนเก็บไง
พอแฟนเก็บก็มาเนี่ยมามาเนี่ยที่ร่างทรงอาม้าเนี่ย

หมายหมายถึงว่าส่วนที่เขาโดนโกงเนี่ยเราทราบรายละเอียด
ไม่ทราบครับเพราะผมไม่เคยเข้ามาไง
นี่ครั้งแรกเนี่ยที่ที่เข้ามาครับผม

เข้ามาเห็นกับตาครับว่าเขาอยู่ยังไง
เคยมีอ่า เรื่องแบบดีๆหรือเรื่องแบบไม่ดีไม่ดีที่ชาวบ้านเขาเล่าต่อๆกันไหมครับ
มันก็มีทั้งดีและไม่ดีอะครับเพราะว่าคนโซนนี้ความศรัทธามันน้อยไง

นี่คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปเนี่ย
ก็พยายามที่จะไปถามความจริงจากภรรยาของผู้ต้องหานะฮะ

เพราะว่าเธอน่าจะรู้ที่สุดแหละว่าเออตกลงแล้วศูนย์เงินเป็นล้านจริงหรือเปล่า

ที่แบบต้องทะเลาะกันบ่อยเลิกกับสามีแยกทางกันเนี่ย
เพราะไปหาร่างทรงมาแล้วก็ถูกหลอกอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
จริงเธอจะเป็นคนที่ให้ข้อมูลได้ดีที่สุดเลยนะ

คือเราไปที่บ้านแล้วไม่เจอนะครับเพราะว่าญาติญาติเขาบอกว่าเขาเลิกกันไปก็แยกกันไปอยู่แล้ว
แยกย้ายออกจากบ้านไปแล้วอะไปอยู่อีกอำเภอหนึ่ง

คือต่อให้หลอกกันจริงอะไรกันจริงคุณก็ต้องไปแจ้งความข้อหาช่อโกงอะไรก็ว่าไปใช่ไหม
ใช่ค่ะการไปยิงจนร่างทรงตายมันไม่ใช่ทางออกของปัญหาไง
ภรรยาคุณก็ไม่ได้กลับมาคืนดี
เงินก็ไม่ได้กลับคืนมาร่างทรงตายคุณติดคุกอะ
นะฮะตำรวจแจ้งข้อหาในขณะนี้นะครับนายชัยนรงค์คือฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
โอ้โหข้อหานี้โทษแบบประหารชีวิตอะพี่อุ๋ย ก็เขาบอกเอาปืนจากบ้านเนี่ยมารอเลยตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงสองทุ่มอะ
คือเตรียมการตั้งใจจะมาก่อเหตุ แล้วก็มีเรื่องเนี่ยฮะครอบครองอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร โอ้โหนี่ ไม่น่า เชื่อฮะ อืม นี่ นะคะ
ยิงร่างทรงจนตายเลยเนี่ย ค่ะมันไม่ใช่ทางในการแก้ไขปัญหาค่ะนะคะ